วันนี้มีเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ที่สำเพ็งนะฮะ ต้องบอกว่าเห็นแล้วน่ากลัวจริง ใช่ค่ะ
ตอนนี้ควบคุมเพลิงได้แล้วแต่ความเสียหายเนี่ยเยอะนะฮะผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
ค่ะ ช่วงสิบเอ็ดโมงกว่าเกือบเที่ยงวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีเหตุเพลิงไหม้ ดูสิฮะ แถวตลาดสำเพ็งในกรุงเทพ
แถวใกล้ใกล้แยกคิคุย่าค่ะคือเหตุเพลิงไหม้ครั้งเนี้ย
นี่ฮะนี่รถจอดอยู่ข้างทางนะครับแถวนี้คือเสาไฟฟ้าและหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่
ค่ะ เป็นเพลิงไหม้ที่มันเกิดจากหม้อแปลงไฟฟ้าด้านนอกแล้วลุกลามไปถึงอาคารพาณิชย์ที่อยู่ริมถนนด้านใน
นี่ฮะระดมกำลังเจ้าหน้าที่ชุดดับเพลิงต่างๆใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะครับ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ฉีดน้ำเลี้ยงกันอยู่อีกทั้งวันนะฮะ
ตอนนี้ต้องควบคุมพื้นที่เพราะว่าอาคารอาจจะพังถล่มลงมาได้ โดนทั้งไฟโดนทั้งน้ำ ค่ะ
ฟังเสียงระเบิด ตรงนี้มีอาคารพาณิชย์สี่ชั้น น่ากลัวจริงๆนะคะ
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เยอะนะครับ ถูกเพลิงวอดลุกลามไปทั้งหมด
หกคูหาด้วยกัน ไปถึงดาดฟ้าดูสิเห็นไหมฮะ
กลุ่มควันนี่เต็มไปหมด แล้วไฟก็ลอยสูงเลยนะคะ
อาคารพาณิชย์หลังต้นเพลิงเนี่ยซึ่งอยู่ ด้านหลังหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ย
แปลงไฟฟ้าอยู่ริมถนนด้านหน้าเนี่ยมีพวกผ้าใบพลาสติกเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าเขาเป็นร้านขายพวกพลาสติกอะไรพวกนี้ด้วย ค่ะ
ดูฮะผู้คนแตกตื่นอลหม่านกันหมดนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โหนี่ฮะ
เดี๋ยวจะให้ฟังคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์โดยเฉพาะอาคารพาณิชย์
ที่ถูกเพลิงไหม้เป็นอาคารแรกแล้วมีผู้เสียชีวิตไปสองศพ
แต่ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้นะ ชาวบ้านเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เห็นมาซ่อมหม้อแปลงอยู่อืมก่อนจะเกิดเพลิงไหม้นะคุณอรัชพรค่ะ
มีคนเนี่ยเขาถ่ายไว้ได้พอดีอ๋อแล้วเขาโพสต์เอาไว้เนี่ย
บอกหม้อแปลงควันออกแบบนี้จะระเบิดไหมครับ โอ้โห
ฝากเรียกการไฟฟ้านครหลวงด่วนเลย นี่เขาบอกไว้แล้วนะเนี่ย
เอาลองดูคลิปตรงนี้ก่อนที่เขาโพสต์เอาไว้
หม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ควันท่วมนะตอนนี้สังเกตดีๆมีควันขึ้นนะครับ

เดียว
ใช่ แล้วไฟก็ดับหมดโอ้ร้อนแล้ว ตรงเส้นสำเพ็งนะครับผม ใครมีเบอร์การไฟฟ้าแจ้งให้มาดูด้วยนะครับ กลัวกลัวไฟฟ้าลัดวงจรแล้วเดี๋ยวไฟไหม้นะครับ
นี่ฮะท้ายคลิปเขายังบอกอยู่เลยฮะเจ้าของคลิปเนี่ย
บอกแจ้งกันมาหน่อยรีบมาดูหน่อยการไฟฟ้า
กลัวจะเกิดไฟไหม้แล้วดูฮะทุกผู้ชมครับ
โพสต์ต่อไปคลิปต่อไปของเจ้าของคลิปคนนี้นี่
ระเบิดเรียบร้อยครับ ฝากแจ้งดับเพลิงหน่อยครับ
ตรงสำเพ็ง นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำ
จนได้ เอาลองดูคลิปนี้หน่อย
พูดไม่ทันขาดคำโคตรอันตรายตรงนั้นอะคนยืนอยู่ตรงนั้น

นี่ฮะ เสียงระเบิดคือดังต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะคะ
แล้วมันก็ลุกลามไปที่อาคารพาณิชย์ ที่อยู่หน้าถนน
คืออาคารพาณิชย์โดนลูกหลงอะ
เห็นไหมที่เจ้าของคลิปบอกพูดไม่ทันขาดคำ

แล้วความชุลมุนวุ่นวายก็เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ก็รีบมา
ก็มาช่วยกันควบคุมเพลิงรถที่จอดอยู่ด้านหน้าถนน

รถยนต์รถจักรยานยนต์อีกคันนึง
ท่านผู้ชมครับ อาคารพาณิชย์ที่อยู่เป็นอาคารแรกเลยนะฮะ
แต่ทั้งหมดเนี่ยโดนไปหกคูหานะฮะอาคารพาณิชย์สี่คูหา
อาคารแรกเลยเนี่ยพังเสียหายมากที่สุดและมีผู้เสียชีวิตอยู่สองศพ
อาคารนี้เป็นพื้นที่ที่เขามีผ้าใบกับพลาสติกเป็นจำนวนมากด้วย
เชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับ นางสาวจิตราอัดใจอายุสามสิบสี่ปี
เป็นลูกจ้างของร้าน ที่ร้านนี่ขายพวก ถุงพลาสติกผ้าบงผ้าใบอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ฮะ
คือนางสาวจิตราเนี่ยหนีตายออกมาจากอาคารต้นเพลิงได้อย่างหวุดหวิดนะครับ
เธอเล่าว่าอย่างนี้ฮะก่อนจะเกิดเหตุ เพลิงไหม้นี่นี่นี่คือลูกจ้างของร้านที่เป็นอาคารแรกที่โดนเพลิงไหม้เข้าไปเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่ามีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า มาตรวจสอบมาซ่อมแซมสายไฟฟ้าในจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ชาวบ้านก็เห็นกันมาตั้งแต่สักก่อนสิบเอ็ดนาฬิกานะ ทีนี้พอตรวจสอบเสร็จซ่อมแซมอะไรของเขาเสร็จ เขาก็กลับไปนะครับ
แล้วหม้อแปลงตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นหม้อแปลงที่จะมีสายไฟเนี่ยมันพาดขนานไปกับอาคารแถวนั้นร้านค้าแถวนั้น
พอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ากลับไป เธอกับบรรดาผู้ที่ทำมาค้าขายลูกจ้งลูกจ้างแถวนี้หลายคนเนี่ย
สังเกตเห็นที่สายไฟกับหม้อแปลงแล้วว่ามันดูมีความผิดปกติ
โดยเฉพาะสายไฟมันมีเสียงดังเหมือนกับไฟช็อตคุณอรัชพร

ทุกคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไปถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่บอกเอ๊ะยังไงกันทำไมทำแบบแล้วมันยังไม่เรียบร้อยหรือเปล่า
มันมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า จากนั้นไม่นานนะมันก็จะมีควันอะไรขึ้นมา
แล้วมันก็มีของเหลวเนี่ยไหลออกมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่ริมถนน
ก่อนที่จะมีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วไฟก็ลุกไหม้ นี่ฮะ เธอบอกว่าตอนนั้นน่ะเธอรีบไปบอกคนที่อยู่ในร้านนะ
จะมีคนที่เขาเป็นพนักงานเก็บเงินเป็นแคชเชียร์ชื่อนางสาวจิลาพัฒน์สุ่มมาก
บอกว่ารีบออกมาดูกันหน่อยเร็วเนี่ยผิดปกติแล้วรีบออกมารีบออกมา
แต่ว่าจีราพัฒน์เขายังไม่ได้ออกมา พอมีเสียงระเบิดอะไรเกิดขึ้นเธอก็วิ่งออกมา
วิ่งหนีมาฝั่งตรงข้ามของถนนเลย ในร้านยังมีพนักงานผู้ชายอีกหนึ่งคนเป็นลูกจ้างนะ
ความจริงเนี่ยวิ่งออกมาแล้วคนนี้ชื่อเพชรเดือมเพชรเดือมนี่เป็นลูกจ้างชาวกัมพูชาวิ่งออกมาแล้ว
แล้วเขาวิ่งย้อนกลับเข้าไปในร้านอีกครั้งหนึ่งเท่ากับว่าในร้านเนี่ยมีเพชรเดิมที่เป็นลูกจ้าง
กับจิราพัฒน์ที่เป็นพนักงานเก็บเงินติดอยู่ด้านใน และสุดท้ายทั้งคู่ ก็ออกมาไม่ได้อีกเลยฮะ ค่ะ ค่ะ

สีเหลืองค่ะมาตัดไฟ มาตัดไฟถ้าเกิดอะไร
ขึ้นคุณไม่ต้องกลัวนะเสร็จก็มีลูกค้าเดินมาขาย
ของหน้าร้านเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้รถไฟฟ้า
คันสีเหลืองมาตัดไฟเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องกลัวนะ แต่หนูบอก
ว่าจะไม่กลัวได้ไงในเมื่อควันมันขึ้นแล้วเขา
ก็โทรหาเท่าแก่หนูก็โทรหาเฮียไบท์เฮียไบท์ก็บอกว่า
เดี๋ยวดูให้พอเฮียไบท์ลงจากรถหนูก็บอกว่าเฮียไบท์
ไปมาดูข้างนอกน้ำมันรั่วมันรั่ว
มาจากอันเนี้ยค่ะแล้วเฮียไบท์ออกมามันรั่วพอเฮียไบท์ออกมาข้าง
หลังแค่นั้นแหละค่ะน้ำมันรั่วถึงสายไฟมา
ก็เลยบุ้มแล้วหนูก็วิ่งออกมาหนูบอกเจ๊สายเจ๊
วิ่งออกมาถึงนี้แล้วค่ะพอมาถึงตรงทางม้าลายค่ะ
บึ้มอีกทีนึง คือหันกลับไปคือไหม้หมดแล้วค่ะ
สุชาติเป็นเจ้าของร้านนะฮะอาคารพาณิชย์หลังที่เป็นหลัง
แรกที่ถูกเพลิงไหม้เข้าไปแล้วก็มีลูกจ้าง
เสียชีวิตสองศพเนี่ยบอกว่าหม้อแปลงตรงนี้เคยระเบิด
มาหลายครั้งแล้วนะฮะ ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะ นี่วันอาทิตย์
นะฮะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งระ
ปิดอีกแล้วแจ้งการไฟฟ้ามาซ่อม แต่ คุณ
สุชาติบอกก็ไม่เห็นมาทำอะไรกันมากมาย
เลยจนมาวันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจนได้เป็นปัญหาซ้ำ
ซากนะตอนนี้เขาบอกเขาโอ้โหมันคิดอะไรไม่ออกมันตื้อ

ว่าเฉพาะของเขาเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบล้านเปิดร้าน
มาหกปีนะนี่เป็นสาขาที่สี่นะครับเบื้องต้นค่า
ว่าคงจะต้องฟ้องการไฟฟ้าเดี๋ยวฟังเขาหน่อยนะฮะ
วันนี้มาทำตอนแล้วก็กลับไปก็เกิดเหตุ
มาทำปุ๊บระเบิดเลย อ่า มันสาเหตุก็น่าจะหม้อแปลงมันเก่าหรือว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ไม่รู้ว่าหม้อแปลงเรื่องหม้อแปลงเก่าอะไรนี่ผมไม่
มั่นใจแต่ว่ามันมันมาปุ๊บมันอัดเข้าไปแล้วพอ
เขาอยู่เขาก็บอกว่าออกมาเร็วแต่ว่ามันไม่ทัน
เรื่องนี้มันเกิด
มันไม่ใช่เกิดจากเรามันเกิดจากเหตุภายนอก
เกี่ยวกับพวก ก็น่าจะใช่
เพราะว่าในคลิปที่คนถ่ายได้เขาลงไว้ว่ามันมีควันอะไรขึ้นมาก่อน
เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมง
กว่าจะสามารถควบคุมไฟได้ทั้งหมดค่ะ

กู้ภัยก็รีบเข้าไปตรวจสอบในตัวอาคารทันที
พบศพติดอยู่ด้านในสองศพค่ะ
ศพแรกเนี่ยนะคะติดอยู่ตรงด้านล่างหลังอาคาร
ศพที่สองติดอยู่ตรงระหว่างทางขึ้นบันไดชั้นที่สองกับชั้นที่สามค่ะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยไม่สามารถระบุอัตลักษณ์บุคคลได้นะคะ
ศพที่หนึ่งและศพที่สองคือใคร
แต่ถ้าฟังจากสิ่งที่คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเออ
เขาให้ข้อมูลเอาไว้ก็ค่อนข้างที่จะแน่ใจอะค่ะ
ว่าทั้งสองศพนี้ก็คือนางสาวจีราพัฒน์สุ่มมากวัยห้าสิบสองปี

แล้วก็นายเพชรเดือมวัยสามสิบสี่ปีชาวเมียนมา
ลูกจ้างของทางร้านที่ศูนย์หายไปนะคะ
เขาบอกว่าสภาพศพทั้งสองศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ย
ร่างของเขาถูกพลาสติกหลอมละลาย
หุ้มร่างกายเอาไปทั้งหมดเลยค่ะ
เพราะมันเป็นร้านขายของที่มันเกี่ยวกับพลาสติก

แยกไม่ออกจริงว่าใครเป็นใครนะคะ
เบื้องต้นก็มอบร่างทั้งที่มีสภาพพลาสติกหุ้มไว้นั่นน่ะ
ให้กับนิติเวชโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาติไทย
ชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านที่เข้าไปช่วยดับไฟค่ะ
อาการก็จะเป็นการสำลักควันแล้วก็ถูกกระเบื้องบาดนะคะ
มีทั้งหมดสิบเอ็ดคนเป็นผู้ชายทั้งหมดนะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลกลางอีกสี่รายนะคะ
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนางเนียงนบภรรยาของนายเพชรผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
เธอเล่าให้ฟังนะคะว่าสามีเนี่ยเป็นชาวกัมพูชา
ก่อนสามีจะเสียชีวิตตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีเพิ่งคุยกันไปเอง
สามียังบอกเลยว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาลูกไปตัดผมนะ
ลูกชายอายุแปดขวบค่ะวันจันทร์ลูกเปิดเทอม
พ่อบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปตัดผมจากนั้นก็วางสายไป
วางสายไปได้แค่ไม่กี่นาทีโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง
คราวนี้เป็นเพื่อนของสามีโทรมาบอกร้านที่เพชรอยู่ไฟไหม้นะ
ตกใจมากโทรหาสามีสามีไม่รับใจก็เริ่มเสียแล้ว
ยิ่งมีคนมาบอกว่าในร้านมีคนตายด้วย
เธอก็ทำได้แค่ภาวนาว่าขออย่าให้ใช่สามีเธอเลย
จนเท่าแก่โทรมาบอกว่า เพชรติดอยู่ข้างใน
ตกใจมากนะคะก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุ
เล่าทางน้ำตาเลยบอกว่าตอนนี้ไม่รู้จะอยู่ยังไง
ครอบครัวมีกันอยู่แค่สามคนพ่อแม่ลูก
จะเป็นคนสอนการบ้านสอนทุกอย่างให้กับลูก

ตอนนี้สามีไม่อยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไงดี
เบื้องต้นถ้าเกิดสมมุติว่ามีการพิสูจน์อัตลักษณ์

เธอจะนำศพสามีกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่กัมพูชานะคะ
เขาเป็นคนขยันทำงานค่ะรักลูก ดูแลครอบ
กลัวค่ะเขาไม่ส่งส่งเงินให้แม่ทุกเดือนค่ะ
เพราะแม่เขาก็อายุเยอะแล้วมองไม่ค่อยเห็นแล้ว
บอกพี่สาวเขาอยู่บ้านแล้วค่ะแต่ว่าพี่สาวเขาบอกยังไม่กล้าบอกแม่

เพราะแม่เขามีโรคประจำตัวเลยไม่รู้ว่าพี่เขาไม่อยากบอก
ไม่รู้ว่าตอนนี้ก็บอกหรือยัง
วันนี้ผู้ว่ากอทมนะครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยนะครับ

ว่ากรทมบอกว่าตอนนี้ต้องกันบุคคลไม่ให้เข้าพื้นที่เป็นพื้นที่อันตรายไปก่อนนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าโครงสร้างของอาคารที่ถูกเพลิงไหม้จะพังถล่มลงมา
ส่วนปัจจัยสาเหตุต่างเนี่ยเดี๋ยวต้องมาคุยกันอีกทีว่าเกิดจากอะไร
เรื่องของสายไฟที่เก่าชำรุดแล้วเป็นเชื้อเพลิงเป็นต้นเพลิง
หรือเป็นเรื่องของหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดแล้วลุกลามไปยังอาคารพาณิชย์
ผู้ว่ากรทมอาจารย์ชัชชาติก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่ต้องสูญเสียแล้วก็ได้รับความเดือดร้อน
รวมทั้งผู้บาดเจ็บก็ต้องดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลกันนะฮะ
ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยนะครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มีภาพตอนที่ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วย
นี่ฮะเพราะว่าทำงานกันเหน็ดเหนื่อยแล้วก็หนักหนาเหลือเกินในวันนี้นะครับ
สาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องคุยกับทางการไฟฟ้านครหลวงนะฮะ
แล้วจะคุยกันในแง่ของการดูแลในระยะยาวเกี่ยวกับสายสื่อสารแล้วก็สายไฟฟ้าด้วย
เอาลองฟังผู้ว่ากทมหน่อยนะฮะ ก็คงต้องประสานกับการไฟฟ้านครหลวงทีนึงฮะว่าเหตุเกิดอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นบทเรียนราคาแพงนะที่เราต้องเอาไปปรับปรุง
จริงแล้วการไฟฟ้าก็เป็นผู้รับผิดชอบตรงนี้โดยตรงนะแต่เดี๋ยวทางกรทมจะ
เพิ่มเติมด้วยคุยกับผู้คุยกับ ประชาชนแล้วหาจุดเสี่ยงเพิ่ม
ใช้ตัวแพลตฟอร์มเราเป็นตัวช่วยแจ้งเหตุด้วย
ก็เดี๋ยวช่วยกันครับก่อนถือว่าแบบที่เรียกว่าเป็นบทเรียนที่ต้องเอามาปรับปรุงให้ดีขึ้น
เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าล่าสุดจะเป็นยังไงนะ ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่เกิดเหตุกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่ตรงจุดนั้นแล้วนะคะ
ที่ตลาดสำเพ็งถนนราชวงศ์ค่ะเชิญค่ะคุณสิริวัลค่ะ
อาสากู้ภัยได้เร่งระดมฉีดน้ำเพื่อที่จะควบคุมเพลิงเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์
ตลาดสำเพ็งค่ะจนถึงตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ควบคุมเพลิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยุติการฉีดน้ำแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยก็กำลังที่จะเก็บเครื่องมือนะคะ
หลังจากที่ระดมฉีดน้ำมากว่าเจ็ดชั่วโมงค่ะ
สภาพของตัวอาคารนะตอนนี้นะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเย็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ได้เข้ามาสำรวจภายนอกอาคารนะคะ
ซึ่งก็ประเมินว่าวันนี้ยังไม่สามารถที่จะเข้าไปสำรวจความเสียหายภายในตึกได้นะคะ
วันพรุ่งนี้เช้าจะกลับเข้ามาที่พื้นที่นี้อีกครั้งนะคะ
ซึ่งต้องรอให้ทางสำนักงานเขตแล้วก็โยธาธิการของกรุงเทพหานคร
เข้ามาประเมินสถานการณ์อีกครั้งค่ะ

ประเมินค่าตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ
ก็มีรถยนต์ที่จอดเสียหายไฟไหม้อยู่บริเวณที่ด้านหน้าอาคารนะคะ
รวมถึงสายไฟสื่อสารณตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้านครหลวงได้เร่งที่จะเก็บสายไฟที่ระโยงระยางอยู่ระแวกนี้นะคะ
เพื่อที่จะจัดระเบียบแล้วก็ ทำการดูนะคะว่ายังมีไฟส่วนไหนที่ยังมีการตกค้างอยู่ค่ะ
ส่วนเรื่อง ความเป็นอยู่ของประชาชนที่อยู่สองฝากฝั่งของถนนราชวงศ์นี้นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วที่นี่จะเป็นอาคารพาณิชย์นะคะ

ประชาชนส่วนใหญ่หลังจากที่เสร็จจากการค้าขายแล้วนะคะ
ก็จะปิดร้านแล้วก็กลับไปพักอาศัยด้านนอกค่ะ
จึงไม่มีคนพักอาศัยอยู่ที่อาคารคูหาอาคารพาณิชย์
โดยรอบถนนราชวงศ์ที่เกิดเพลิงไหม้ในวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะเข้ามาเก็บ
แล้วก็ดูเรื่องของความเสียหายนะคะ
แล้วก็จะมีการประเมินอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนเรื่องของศพของผู้เสียชีวิตสองศพนั้นนะคะ
ทางตำรวจเนี่ยก็ได้ส่งไปเก็บที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเพื่อที่จะรอพิสูจน์อัตลักษณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่นี่ค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะคะสภาพที่เห็นรถเนี่ยยังเหลือแต่โครงเลยค่ะ
นี่คือสดสถานการณ์ล่าสุดนะฮะสรุปแล้วเนี่ยมีอาคารพาณิชย์ที่ถูกเพลิงไหม้
เสียหายไปหกคูหามีหนึ่งคูหาที่มีพื้นชั้นสองตอนนี้ซุดตัวลงมานะครับ
ต้องกันเป็นพื้นที่อันตรายก่อนผู้เสียชีวิตสองศพนะฮะ
ส่วนคนบาดเจ็บเนี่ยมีพนักงานดับเพลิงเจ็บไปเก้านะฮะ
มีรถยนต์พังเสียหายอีกสามคันจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน อืม
อะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะเรื่องความปลอดภัยช่วงหน้า